ส่วนไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับในวันนี้ทุกวันเสาร์ติดตามกันได้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ติดตามความพร้อมได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์คู่เอกเสาร์นี้นี่มวยสดปะทะกับมวยเก๋าเลยนะครับ
มุมน้ำเงินที่เพชรวีโว่ลูกคลองกลาง ไฟต์นี้เตรียมขนอาวุธหนักๆมาเป็นคันรถสิบล้อเลย
มีมาประเคนให้ทุกลูกล่ะทั้งหมัดเท้าเข่าศอกด้านเทรนเนอร์คู่ใจบอกว่า
โอ้โหไฟล์นี้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าคู่ชกเนี่ยเป็นเด็กแถวบ้าน
รู้ไส้รู้พุงเป็นอย่างดีครับ
ถ้าเขาเดินเข้ามาเนี่ยเขาเป็นมวยตื้อใช่ไหมเดินเข้ามาแทงเข่าสับสอกเนี่ย เราแก้ไงครับ
ดันดันไว้สับเยอะศอกเขาแพ้ลูกเจาะเจาะยางแค่นี้แหละครับ
ก็มีเตะหันอยู่แล้วแหละเข้ามาอาจจะเข้าร่องแข้งมีหันตรงนี้เราก็ลูกเตะลูกนี้เราเก่งนะแล้ว
ก็ดันออกไม่ให้ไม่ไม่ให้แทงเข่าไม่ให้จับ ไม่ให้จับ แล้วก็ถ้าพัวพันมากๆก็มีศอกสับนะ
แล้วส่วนตัวเราเราเคยต่อยกับเขาไหมเคยศึกษาดูเกมอะไรบ้าง
ไม่ครับมันยังไม่เคยต่อยเลย ยังไม่เคยต่อยเลยครับ แต่ไม่กลัวครับมวยตรงนี้ครับ ชอบครับ อืมอืม

ไม่ย้ำเลยนะครับว่าแบบนี้นี่หามานานแล้วครับอยาก
ตัวเป็นกะว่าจะเตะมวยรุ่นพี่ให้หงายท้องไปเลยครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับหนุ่มสตึกชัยโรเซอร์วิสบอกแผนการชกไฟนี้เนี่ยไม่ต้องมีอะไรมาก หนึ่ง สอง
เรื่อยไปก่อนปล่อยให้เด็กมันแสดงแต่ว่าพอยกสี่ยกห้าเท่านั้นแหละ
จะอัดให้รู้จักไปเลยนะครับมีสับศอกมีห่มตีวงในบอกว่ากันว่านี่ตีได้ยันเช้าครับ
ตียกสี่ยกห้ายกสี่ยกห้าเพราะเป็นมวยผมเป็นมวยไฟเตอร์ครับเป็นแบบมวยเครื่องร้อนช้าครับ
ครับ แข่งร้อนช้าต้องไปเรื่อย ต้องถ้าไปบวกกับเด็กเขาคงสู้กำลังเด็กยากครับ
ต้องอาศัยความเก่าแล้วก็กระดูกครับผม
ก็วิเคราะห์จากสภาพร่างกายแล้วเราก็คำนวณแล้วว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยเรื่อยๆไปก่อน
เรื่อยสี่ห้าเนี่ยเดินลุยแน่ เดินลุยก็ตามสไตล์
มีเข่าวงในมีศอก ดูร่างกายอย่างนี้นี่มวยเข่าอาชีพแน่นอน
ล่างนี่เล็กข้างบนอกนี่ใหญ่นะคีบแล้วไม่ปล่อยนะ

ถ้าปล่อยก็คงไม่ลูกสองอะเนาะ ประมาณถ้าเกาะติดคิดตังค์เลยนะ
เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเกาะติดคิดตังค์หรือว่าจะโดนกำปั้นเด็กหงายท้องครับ
เจอกันที่เก่าเวลาเดิมไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์บ่ายสองเป็นต้นไป
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ